ข่าวที่ผมโปรยเอาไว้นะครับผู้สูงอายุอยู่บ้านหรือว่าเฝ้าร้านคนเดียวเนี่ยนะครับมิตรมาน้องปุ้ยบอกเสมอว่ามิจฉาชีพ มิจฉาชีพผู้หญิงคนนี้นะมาแล้วก็ทำทีบีบบีบนวดนะ ครับ ครับ อืม ค่ะ

แต่คุณตาก็ดูอยู่ อ่า

เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเธอมาด้วยอุบายอะไร

ในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาครับ
จะเห็นว่าหญิงวัยกลางคนเนี่ย
เข้ามาตีสนิทกับคุณตาวัยแปดสิบสี่ปี

แล้วชวนคุณตาคุยโน่นคุยนี่นะฮะ

ขอดูแผลของคุณตาหน่อยสิ

ออกมาจากนิ้วนางของคุณตา

จากนั้นเนี่ยนำแหวนทองมาใส่นิ้วตัวเอง
เอาออกมาเสร็จมาใส่นิ้วตัวเองครับ

แต่คุณตาก็เห็นนะ
แล้วก็คุยต่อไปอีกครู่นึงนะครับ
ผู้หญิงคนนี้เดินออกจากร้านไป
หลานของคุณตาวัยแปดสิบสี่ปีท่านนี้เนี่ย

ทีมข่าวเลยไปที่ร้านขายของชำนะฮะที่

เจอคุณตาวัยแปดสิบสี่ปีในคลิป
ชื่อคุณตาเสวกพรชัยนพกรนะครับ
ท่านเล่าแบบนี้ไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะหลาน

แต่ขวดละร้อยหกสิบ อ่าฮะ
น้ำผึ้งแท้ขวดไม่ร้อยหกสิบหรอครับ

จากนั้นผู้หญิงคนดังกล่าวพยายามเข้ามาตีสนิทครับ
บีบนวดให้จับมือถือแขนคุณตานะครับแล้วถอดแหวนออก
บอกว่าคุณตาเดี๋ยวหนูจะเอากันไกลตัดเล็บอะนะ
ที่ตัดเล็บเนี่ยมาตัดหูดเม็ดเล็กที่แขนให้นะ
สักพักเธอคนนี้เดินหายออกไปวัดที่อยู่ติดกัน

ไอ้หนูนี่มันเอาแหวนไปเนี่ยก็เลยเดินตามไปทวงคืนครับ
คือสงสัยตอนนั้นก็คุยกันเพลินไปนะ
เพลินไงพวกนี้นะมันพูดลิงหลับอะ

ดีครับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยช่วยคุณตาตามหาด้วย
ก็ไปเจอผู้หญิงคนนี้อยู่ไหนรู้ไหมครับ

เคาะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่เปิดไม่ยอมออกมา
มอเตอร์ไซค์ที่เธอขี่มาเดี๋ยวจะปล่อยลมยาง

ออกมาแล้วก็หน้าจ๋อยหน่อย
คืนแหวนทองให้คุณตาบอกว่า
ลืมหนูไม่ได้ตั้งใจจะขโมยหรอกลืม

คุณตาเสวกเห็นว่าได้ของคืนแล้วนะ
คุณตาก็เลยแบบไม่เอาเรื่องนะครับแล้วก็ไม่ได้แจ้งความ
ส่วนที่หลานเอาคลิปมาเนี่ยผมชอบตรงนี้
เอาคลิปมาลงอยากจะเตือนคนอื่น

อยู่กันแบบนี้เนี่ย มิตรจะมาแต่มันคือมิจฉาชีพ ครับ
กันเพลิน ครับ เพลินนะ ค่ะไม่ต้องหรอกถ้ามิตรภาพแบบนี้ไม่อยากได้นะ